อุบัติเหตุส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
มักจะมาจากความประมาทของผู้ขับขี่เองนะครับ
ล่าสุดมีอุบัติเหตุที่รถเก๋งขับมาด้วยความเร็ว
เสียหลักไปพุ่งชนท้ายรถแท็กซี่
ก่อนจะเสียหลักพุ่งชนราวสะพานจนไฟลุกท่วมทั้งคัน
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันเลยครับ

บันทึกภาพขณะขับไปตามถนนในช่องทางขวาสุด
เจ้าของรถจึงเปลี่ยนไปวิ่งเลนกลาง
เมื่อรถเก๋งที่เพิ่งแซงขึ้นไปเมื่อครู่หักหลบรถแท็กซี่สีชมพูที่อยู่ด้านหน้า
แต่ไม่พ้นเสียหลักพุ่งชนราวสะพานอย่างรุนแรงจนเกิดไฟลุกท่วมทั้งคัน
แม้ชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นและกู้ภัยจะเร่งเข้าช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ภายใน
แต่ด้วยความรุนแรงประกอบกับไฟที่โหมลุกไหม้อย่างรวดเร็วทำให้ไม่สามารถช่วยชีวิตผู้ที่ติดอยู่ภายในรถได้
อุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา บนถนนพุทธสาครมุ่งหน้ากระทุ่มแบนอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ พบชายถูกไฟคลอกเสียชีวิตคาซากรถทันทีสองศพ คือนายวันคำนอยอายุ ยี่สิบหก ปีชาวเชียงราย
ส่วนอีกศพยังต้องรอพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเพราะสภาพศพถูกไฟไหม้เกรียมทั้งร่าง
อีกคลิปเป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกภาพขณะวิ่งไปบนถนนนิตโยอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
แต่เมื่อมาถึงจุดกลับรถหน้าตลาดเมืองทอง จู่ๆรถแวนสี่ประตูที่วิ่งอยู่เลนซ้ายกลับเลี้ยวขวา
เพื่อกลับรถกระทันหันทำให้รถที่วิ่งมาทางตรงด้วยความเร็วพุ่งชนอย่างจัง
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อชัยสิทธิ์ยอดชายเล็งไทยสงฆ์

พร้อมข้อความระบุว่าอุบัติเหตุหน้าตลาดเมืองทองอุดร

และเตือนผู้ใช้รถให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวัง
ทันทีที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป

เกิดจากความมักง่ายของคนขับรถแวนที่ต้องการกลับรถ
โดยไม่สังเกตว่ามีรถขับมาทางตรงจนเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ปิดท้ายด้วยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนน
ในเขตอำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคาม
ฝนที่ตกลงมาส่งผลให้ทัศนวิสัยไม่ชัดเจน
ถนนเปียกลื่นรถกระบะบรรทุกห้องเย็นที่ขับมาด้วยความเร็ว
และมองไม่เห็นรถกระบะฟอร์ดสีน้ำเงิน
ที่จอดเพื่อเลี้ยวขวาเข้านาทำให้ชนท้ายเข้าอย่างจัง
จนรถกระบะฟอร์ดของนายวุฒิชัยอักษี

ส่วนรถห้องเย็นสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
ผมจะขามมาเอางัว ผมแอบแอบผมกินสัว แมนมา
ก้นกันล่ะ ตีชะลออยู่ ถ้ารถทางนั้น ข้ามให้เบิดผมจะข้ามไปนะบัดมองหลังแล้วรถคันนี้ ที่มาตามก้นเนี่ย เบิ้งแล้วเขา
ชะลอ คันอื่นเขาออกซ้ายเบิด แต่คันนี้บ่ออกเอา เกิดอุบัติเหตุแท้แน่นอน ฝนตกเนาะลื่นเนาะ
ฝนบ่ทันได้แห้งมองเห็นทางอยู่ เออฝนเริ่มฝนลิ้น โอ้ฝนตกอยู่แต่ว่าฝนตกอยู่

ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
แต่ก็อาจจะไม่เป็นเช่นนี้เสมอไป
โดยเฉพาะในช่วงที่สภาพอากาศแปรปรวน
ที่หลายพื้นที่อาจมีฝนตกลงมา
หากผู้ขับขี่เพิ่มความระมัดระวังอีกสักนิด
ก็จะช่วยลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้